เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้ว
คิดถึงเธอมากมายเท่าไร
ก็ไม่มีวันได้พบเจอ
กลับมีเหลือเพียงตัวฉัน
กับใจที่มันแทบสลาย
เธอทนทุกข์ใจ
ทรมานและต้องอ้างว้าง
ปวดร้าวมากเท่าไร
ฉันไม่เคยรู้เลย
เธอซ่อนน้ำตา ยังคง
นะคะ แต่ก็เชื่อว่า เขารับรู้ แล้วก็บอกว่าให้เป็นกำลังใจให้ลู
ทั้งหมดเพื่อฉัน
ฉันเพิ่งได้รับรู้ความจริงที่เป็น
ที่เธอแอบเก็บไว้
ฉันเพิ่งรู้เมื่อวันที่เธอจากไป
มันสายไป
เพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้ว คิดจะทนมากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเธอกลับมี

ฉัน กับใจ ที่ มัน เข้า

ใช้ชีวิตทุกวันที่มีเพื่อคิดถึงเธอตลอดไป
เพียงต้องการอยากเอ่ยคำลากับเธอสักวินาที พอให้ฉันได้มองแววตาสุดท้ายของเธอคนดี
ยอมทั้งนั้นแค่เพียงให้ฉัน
ได้กอดเธอเอาไว้ตรงนี้จะ
ย้ำเตือนกับเธอว่า
รักเธอจนนาที
สุดท้าย
เธอที่รัก
แต่เธอที่รัก